สำหรับสาวที่ชอบช็อปออนไลน์

แล้วก็ซื้อง่ายเดี๋ยวนี้คนเราซื้อของผ่านออนไลน์เยอะมากนะคะ
อยู่ดีก็เสียเงินอยู่บ้านก็เสียเงินได้
จริงคือเพื่อนก็ชอบบ่นนะว่าอยู่บ้านก็เสียเงินเนาะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันให้ดีเพราะว่าโลกออนไลน์เราไม่เห็นหน้าค่าตากัน
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะเหมือนกรณีนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะจากไอจีไอจีหนึ่งอินสตาแกรมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าโดนหลอกเสียเงินไปสองหมื่นห้าคุณ
ไม่ใช่ถูกนะนี่ค่ะกระเป๋าภาพในภาพเล็กเนี่ยคือ
ก็เป็นนางสาวปลื้มจิตวันลาโชว์กระเป๋าแบรนด์เนมของปลอม
ไม่อยากให้ใช้คำว่ากระเป๋าแบรนด์เนมของปลอม
นี่คือกระเป๋าธรรมดาที่ไม่ได้เป็นแบรนด์เนม

แต่ในขณะเดียวกันที่ตกลงซื้อกันไว้เนี่ย

กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยมีกว่าสิบคนเลยทีเดียว
กลุ่มผู้เสียหายกว่าสิบคนนี้เขาก็เลยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

เงินไปเรียบร้อยแล้วพูดคุยตกลงกันเสร็จสับทางเจ้า
ปรากฏว่าก็ไม่มีประวัติหลอกลวงนี่
ก็ตกลงปลงใจซื้อกัน
แต่สิ่งที่ส่งมาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็น

คือมันคนละเรื่องกันจริง
แล้วสิบคนรวมกันเนี่ยมูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
ซึ่งตัวแทนผู้เสียหายคนหนึ่งบอกว่า

มีคนติดตามมากกว่าหกหมื่นคนนะคะ
ซึ่งก็มีการลงภาพสินค้าและไอดีไลน์ด้วย
สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อ
ก็แอดไลน์เข้าไปแล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ฝากขายโดยตรง
ไม่ได้คุยกับไอจีนะคุยกับผู้ฝากขายโดยตรง

คนนี้เนี่ยเขาสั่งกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งราคากว่าสามหมื่นบาทค่ะ
ติดต่อไปหาผู้ขายต่อรองราคาพูดคุยกัน
สุดท้ายตกลงปลงใจราคากันได้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ขอเลขบัญชีขอบัตรประชาชนอะไรทุกอย่างแล้วแล้วก็โอนเงินไปตามเลขบัญชีที่ได้รับมาที่เขาส่ง
แต่พอวันที่พัสดุสินค้าส่งมาถึงนี่สิคะอย่างที่บอกกลับเป็นกระเป๋าอีกแบบหนึ่งเลย
ไม่ได้เหมือนกับรูปไม่ได้เหมือนกับเรื่องที่อยากจะได้
ไม่ได้เหมือนกับกระเป๋าที่ตัวเองสั่งเอาไว้เลย
พอพยายามติดต่อกลับไปไม่สามารถติดต่อได้แล้วค่ะ
ก็มีผู้เสียหายหลายคนเลยนะคะที่ถูกหลอกโอนเงินไป

มีอีกคนนึงสั่งกระเป๋าจิฟองชี่สามหมื่นกว่าบาท
สั่งไปแล้วโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วด้วย
มาเห็นข่าวก็เลยรีบเข้าแจ้งความเหมือนกัน
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วไม่รู้ว่ายังไงนะคะ
เขาก็เลยรวมตัวกันทั้งหมดนี่แหละแล้วก็มาแจ้งความ
อันนี้คือของที่ได้ มันมันไม่ใช่มันแตกต่างกันนะคะ
ก็คือมีการต่อรองเหลือสองหมื่น
ห้าพัน ค่ะ อืม คือ
แล้วตอนแรกที่เราเราไปรู้จักอินสตาแกรมอันเนี้ย
คือมันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
เพื่อนเช็คมาแล้วนะคะเช็คก็คือเพื่อนเช็คทุกอย่าง
แรกก็บอกกับเพื่อนแล้วว่า เช็คดีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย

แล้วเขามี เอ่อหมาย
ชีแล้วก็บัตรประชาชนอะไรเงี้ยเชื่อถือได้แล้วเขาไปค้นใน ใน Google นะคะว่าเออน้องไม่มีประวัติเสียหายอะไรเงี้ยค่ะเขาเลยเชื่อ
หลังจากรับเรื่องไว้แล้วปอทก็จะสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติม
และรวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิด

รวมถึงฝากเตือนมาด้วยใครชอบช้อปปิ้งออนไลน์
ใครจะซื้อสินค้าออนไลน์แบบนี้ต้องตรวจสอบประวัติผู้ขายอย่างละเอียด
นี่ขณะเขาตรวจสอบแล้วก็ยังโดนหลอกเลยนะคะ ค่ะ
คนตามเนี่ย followers เขาเนี่ยเจ็ดหมื่นนะคะ
แล้วก็ภาพก็ดูแล้วก็โพสต์ครั้งล่าสุด ห้า ชั่วโมงที่แล้วค่ะ ยังโพสต์ขายของอยู่นะคะ เป็นหมวก อืม ก็มีโพสต์ขายของปกติก็คือยังเปิด ไอ จี ปกติ

เขาก็ระบุไว้เลยว่ารับฝากขายสินค้าแบรนด์ทุกชนิด

ปกติเวลาซื้อของออนไลน์ก็จะมีหลายลักษณะนะ
เงินไปก่อนส่วนหนึ่งพอได้ของแล้ว
ค่อยให้เงินเพิ่มจนครบจำนวนราคา
ก็มีในหลายแบบแต่ก็ต้องตรวจสอบให้ดี
เพราะว่าตอนนี้การขายของออนไลน์มีเยอะจริง
เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเงินเปิดหน้าร้านไง
ก็ต้องระวังในการช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยสาวเนอ
คือพอง่ายขึ้นเนี่ยมิจฉาชีพเขาก็ทำงานง่ายด้วยเหมือนกัน

หลายกรณีซื้อโทรศัพท์มือถือ
ส่งพัสดุส่งปรายศนีย์มาเป็นอย่างอื่นอะ
มีบ่อยต้องระวัง
นั้นเรื่องที่ต้องใช้เงินเยอะถ้าเป็นไปได้นะกรณีแบบนี้